เดี๋ยวไปดูซิว่าวัตถุดิบในตลาดของเราเนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างค่ะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะคะวันนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
หมูเนื้อแดงวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ อันนี้คงที่เลย ห้า บาทต่อฟองนะคะ
ลองไปดูราคาอาหารทะเลกันบ้างเพราะเห็นว่าช่วงนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง
ปลากระพงขาววันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมกุ้งแชร์บ๊วยสามร้อยบาทต่อกิโลกรัม
หมึกกล้วยแปดร้อยบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็หอยแครงวันนี้สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ